ความคืบหน้าของคดีฆ่าโหดสายตำรวจฟาดหัวโยนคลอง
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
เพราะว่านุ่มลูกจ้างร้านขายเหล็กถูกฆ่าตาย
คนร้ายนำศพมาทิ้งในคลองกลางทุ่งนาบางไซยุธยา
ภรรยามาดูจำได้ว่าสามีเคยเป็นสายให้กับตำรวจจับยาบ้า
น่าจะนำมาซึ่งการถูกขู่ฆ่าจนต้องย้ายบ้านหนี
แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้พวกนั้นพวกคนร้ายตามมาฆ่าสามีจนได้ในที่สุด
ความคืบหน้าของคดีนี้พันธ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัย
ภูมิกับการตำรวจภูทรช้างใหญ่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครสิทธิยา
ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าคดีคนร้ายอุ้มฆ่านายกิติภูลสะสมทรัพย์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
สายตำรวจภูทรสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมคลองส่งน้ำกลางทุ่งนา
หมู่ที่สามเชียงรากน้อยอำเภอบางไซจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยสภาพศพของนายกิติถูกตีด้วยของแข็งมีบาดแผลบริเวณคิ้วและท้ายถอยนะครับ
ขณะนี้จากการรวบรวมพยาหลักฐาน
เชื่อได้ว่าผู้ต้องสงสัยสามคนได้ลวงผู้ตายไปพบ
เพื่อพูดคุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วไม่สามารถตกลงกันได้
จึงใช้ของแข็งทุบตีและเกิดการต่อสู้กัน
ผู้ตายหนีตกลงไปในร่องน้ำ
ว่าผู้ลงมือก่อเหตุกลัวว่าศพอยู่ใกล้กับบ้าน
และจะถูกติดตามจับกลุ่มได้
ก็เลยนำศพขึ้นรถซาเล้ง
ไปทิ้งบริเวณที่คลองส่งน้ำห่างจากบ้านพักไป๑กิโลเมตร
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขี่มานะครับ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าการเคลื่อนย้ายศพไม่น่าจะทำได้เพียงคนเดียว
ล่าสุดมีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว
ว่าจะสามารถจับกลุ่มได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจชุดสายสืบนำทีมข่าวลงพื้นที่ไปตามจุดต่าง
คำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์และคำให้การของผู้ต้องสงสัย
ทราบนะครับว่าในคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
ผู้ตายได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเวลาประมาณสองทุ่ม
ขณะกำลังซ่อมรถอยู่ร้านตัดเหล็กแห่งหนึ่ง
จากนั้นผู้ตายได้ขอยืมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีส้มของเจ้าของร้าน
แล้วก็ขี่ออกไปบอกว่าจะขอไปบ้านเพื่อนสักแป๊บหนึ่ง
ซึ่งบ้านเพื่อนอยู่ห่างจากร้านไปประมาณห้ากิโลเมตร

ยืมรถจักรยานยนต์ของเจ้าของร้านแล้วก็ขี่ออกไปหาเพื่อน
เมื่อไปถึงบ้านเพื่อนเพื่อนชื่อนายไก่
ปรากฏว่ามีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันกับนายไก่ นายเอและนายเต้ย
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับว่ามีการทะเลาะกัน
ที่ใต้กอไผ่หน้าบ้านนายไก่
จากนั้นเพื่อนสามคนและผู้ตายไล่ตีกัน
แล้วเกิดการตะลุมบอลกันบริเวณทุ่งนาหน้าบ้านในไก่นี่แหละครับ
กระทั่งผู้ตายถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะ
แล้วไปเสียชีวิตที่ร่องน้ำกลางทุ่งนา
ถัดจากจุดตะลุมบอลประมาณ สามสิบ เมตร
คือพยานเนี่ยก็มีเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับ
บอกว่าตอนแรกอาจจะยังไม่ตายก็ได้
แต่พอไปอยู่ตรงนั้นถูกจับกดน้ำด้วย

และหลังจากนั้นคือพยานเนี่ยคุณ

นะครับก็ปิดบ้านปิดหน้าต่างแล้วก็ไม่ดูอีกเลยนะครับ
ในการสืบสวนของตำรวจก็คาดว่าผ่านไปเจ็ดชั่วโมง
ทั้งสามคนร่วมกันลงไปลากผู้ตายออกมาจากร่องน้ำ
นำศพใส่รถซาเล้งแล้วก็ไปทิ้งที่คลองส่งน้ำ
บริเวณหมู่สามตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครสิทธิยาห่างจากบ้านของนายไก่หนึ่งกิโลเมตร
จากนั้นได้ย้อนกลับมาเอารถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ขี่มาที่บ้านนายไก่เนี่ยนะฮะ
ก็ใส่รถซาเล้งคันเดิมนำรถไปทิ้งลงคลองส่งน้ำ
ห่างจากบ้านนายไก่อีกห้าร้อยเมตรนะครับ
ส่วนนางสาวจันรัศมีพลสินพยักษ์ภรรยาของผู้ตาย
ให้ข้อมูลนะคะว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
สามีเคยได้ให้ข้อมูลกับตำรวจจนสามารถไปจับเอเย่นยาบ้ารายหนึ่ง
ได้ของกลางประมาณสามร้อยเก้าสิบหกเมตร
ต่อมาผู้ตายก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าเอเย่นยาบ้าที่ถูกจับไปได้นั้น
ถูกประกันตัวออกมาแล้วก็ขู่ทำร้าย
ทั้งสามีภรรยาต้องย้ายห้องเช่าหนี
เชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ถูกลวงมาฆ่า
เพราะสามีไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวน
แล้วก็ให้รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
รวมถึงเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดด้วยนะครับ